กลับมาในช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องของอาชีพทำมาหากินกันหน่อยดีกว่า
ดีค่ะช่วงของหน้าหนาวก็มีอาชีพเกิดขึ้นมากมายนะคะ

หนึ่งอาชีพที่เราจะพูดถึงก็คือการเลี้ยงจิ้งหรีดที่จังหวัดหนองคาย

เลี้ยงกันเยอะ แล้วก็เป็น ที่นิยมกัน มากๆด้วยนะคะคุณผู้ชม เลี้ยงไซส์เลยแหละ ครับ
แต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็คือเรื่องของอากาศนี่แหละ
ก็อาจจะทำให้จิ้งหรีดมันแบบแหมผลผลิตออกมาไม่ค่อยดี
แต่ว่าก็มีเกษตรกรนะคะผู้เลี้ยงจิ้งหรีด

สามารถนำเทคนิคดีมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้
แล้วก็ทำให้จิ้งหรีดเนี่ยเพาะขยายพันธุ์ออกมามากมายทีเดียว

เรียกว่าอากาศมันหนาวไงคุณ
แต่พวกเราเองก็ยังต้องหาผ้าห่มต้องหาอะไรมาห่มมาก่อน

ก็น่าจะช่วยได้ให้หายหนาวจะบ้าเลยน้อง

ไม่ต้องห่มผ้าแต่ใช้วิธีการก็คือนำหลอดไฟค่ะ
ให้ความอบอุ่น มาติดมันก็จะร้อนถูก
นี่ไงนอนแผ่สบายใจเลย อาบแดดเออ

มันก็มีตัวที่แบบสมบูรณ์อะไรต่างนานาก็เป็นธรรมชาติของมันนะคะ
อยู่ร่วมกันในบ้านหลังใหญ่แห่งนี้นะคะ
พอตกกลางคืนอากาศมันเย็นไงคะ
ก็เลยต้องใช้วิธีให้ความร้อนด้วยหลอดไฟ
ผู้เลี้ยงเกษตรกรท่านนี้ก็คือนายบุญร้อยโภชราชนะคะ
ก็เอาหลอดไฟมาติดเอาไว้ทุกบ่อเลย
เพื่อที่จะให้อุณหภูมิภายในนั้นมันลดความเย็นลง

แล้วก็ให้เวลาเพาะเลี้ยงมันหน่อยเพราะว่าช่วงเวลาหน้าหนาวเนี่ยนะคะ
มันทำให้มันโตช้า การให้ความอบอุ่นกับมันก็จะทำให้มันเรียกว่ามีสุขภาพที่ดี
แล้วก็ทำให้มันเติบโตได้ง่ายมากขึ้นด้วย
โดยการเลี้ยงจิ้งหลีดนี้นะคะก็จะสามารถจับขายได้เมื่อเลี้ยงได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน
โดยจำนวนจิ้งหรีดครั้งหนึ่งนี่นะคะก็ได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กิโลกรัม
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แต่ช่วงนี้ใช่ไหมราคาปรับขึ้นหน่อยก็ขยับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพไม่ใช่แค่บ้านเราจะเอาไปคั่วจะเอาไปย่างอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ลาวเองเพื่อนบ้านเราก็นิยมสั่งซื้อกันเยอะทีเดียวนะคะ
อันนี้เราก็นำเทคนิคเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดมาฝากกันในช่วงของหน้าหนาวแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่ช่วยคลายหนาวให้กับน้อง